อยากให้ดูกันนะคะแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะค่ะ
สำหรับบุญใหญ่ของบอสบอยสิริชัย
ปกติเนี่ยเขาชื่อคณะใจเกินร้อยใช่ไหมคะแต่พอทำบุญปุ๊บ
เปลี่ยนชื่อเลยค่ะเป็นใจเกินล้าน โอ้โห
เพราะว่าทำบุญเยอะจริงค่ะแล้วก็ใกล้วันเกิดที่จะถึง
เร็วนี้นะคะก็คือวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
บอสบอยก็เลยเตรียมทำบุญใหญ่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะตรงดิ่งไปเลยค่ะ
ลงพื้นที่ที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงอำเภอกันทรวิชัย
จังหวัดมหาสารคามพูดนั่นเจ้าค่ะจำกันไหมคะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยบอสบอยร่วมบุญกับแฟนเพลง
ซื้อที่ดินให้วัดจำนวนหกไร่
มูลค่าที่ดินกว่า ห้า ล้านบาท
ปฏิโทษปฏิถังบอกแล้วมันใจเกินล้าน

มาปีนี้นะคะบอสบอยก็เตรียมจัดบุญใหญ่เป็นผ้าป่าของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เพื่อที่จะนำรายได้สร้างอุโบสถ

ซึ่งความตั้งใจของบอสบอยบอกเลยนะคะว่าอยากจะสร้างอุโบสถที่นี่
เพื่อให้ทุกคนได้รับอันนี้ส่งร่วมกัน
แล้วก็อยากให้วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
แล้วก็เยาวชนที่เติบโตมาก็จะได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เออพูดถึงชาวบ้านบ้านโนนสแบง
บอสบอยนะคะก็ยังได้จัดประชุมย่อยนะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้รับทราบว่าในปีนี้จะมีงานบุญใหญ่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมคะ
บอสบอยเนี่ยเหมือนเป็นแบบผู้ใหญ่บ้าน

ป๊าดเหมือนคนอีสานแบบว่าโฮมกันร่วมกันมาเลยนะ
เขาก็แบบว่าจัดแจงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมของที่ใช้พิธีงานบุญงานผ้าป่านะคะ
เห็นภาพแบบชาวบ้านมาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ชาวบ้านก็อดแซวบ่ได้บอดบอยขาเถื่อหน้า
คันสีลงสมัครเลืองตังเนี่ยบอกเด้อเดี๋ยวสิซ้อยกันลงคะแนนเออเดี๋ยวจะช่วยลงคะแนนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนภาพบรรยากาศงานบุญวันเกิดวันที่
สิบหก มิถุนายนนะคะ ไม่พลาดแน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลดิฉันประมวลมาให้แล้วนะคะ บอสบอยเกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ยี่สิบหกทับหก เออ ปีนี้อายุหกเออสามสิบ หก แล้วปีเออแล้วปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย เออ ว่า อ่า สามสิบ หก อ่า อุ๊ยมี เลขหก เลขหกมาเยอะ
มากเลยมันเต็มหลายอัดหลาดแอดแหลดแอดแหลดอัดหลาด แอดแหลดอัดหลาดเลยนะคุณผู้ชมนะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งตัวเลขกันไปจุกแต่เราไม่หยุดกัน